พูดถึงเยาวราชหลายคนนึกถึงอะไรกัน

ของกินเยอะสตรีทฟู้ดยิ่งใหญ่

ใช่ค่ะเหมือนเยาวราชแบบไม่ได้ทำการเปิดขายของอะไรใด

นี่แหละค่ะเยาวราชในวันนี้ คือตีแบตได้

และที่เห็นเนี่ยก็น่าจะเป็นพ่อครัวนะคะ

คงจะว่างจริงอะค่ะถึงขั้นมาตีแบตกันกลางถนนแบบนี้

จากเยาวราชเป็นเยาวโล่ง
ไม่เหลือเลยนะคะคนที่พลุกพลาดนี่คุ้นตาของเรา
เป็นคนโพสต์คลิปนี้บอกมันตีได้จริงไม่ได้โม้

เออตีกี่คนก็ได้จะตีหนึ่งคนสองคนสามคน
แก้เบื่อกันไปก็ดีนะคะจะได้ไม่เครียด

เขาบอกเจ้าของคลิปเนี่ยอัดแซวกันเองด้วยว่า
เจ้าของร้านบางร้านเหงามากถึงขั้น
หลับรอลูกค้าเลยค่ะ
คลิปนี้เนี่ยคนก็แชร์ต่อกันเยอะนะคะ
ก็ไม่ได้แชร์ไปต่อว่าหรือวิภาควิจารณ์นะ
ทุกคนก็แชร์แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

แต่ว่าตั้งแต่คืนนี้เที่ยงคืนต้องปิดแล้วนะ
เนี่ยเขาบอกเอ็นดูคนขายที่อยู่ตรงนั้น
เขาก็เลยบอกว่าอ้าวไหนก็ไหน
ขอพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็แล้วกัน
ปลาท่องโกเสวยร้อนอร่อยจ้าคือ
คือพอโพสต์ทุกอย่างเสร็จปุ๊บแล้วก็ขายของตัวเองต่อ เออฝากร้านกันไปนะแล้วก็บอกบอกแล้วมันตีแบตได้ปลอหมดโควิดแล้วอย่า ฝากร้านกันไป
ลืมมาอุดหนุนปลาท่องโกเสวยเยาวราชด้วยนะครับนี่ว่างั้น มา

ก็ถือเป็นการคลายเครียดที่ดีนะคะ

แล้วก็เที่ยงคืนนี้ต้องปิดด้วยนะครับ